สวัสดีครับสวัสดีค่ะกีฬานะครับวันนี้เป็นเรื่องน่าเศร้าของ
วงการกรีธาแล้วก็วงการกีฬานี่แหละครับเพราะว่ามีอุบัติเหตุที่
จังหวัดชัยนาธนะครับซึ่งอุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นกับรถบัสนะครับ

ปฏิเหตุก็เกิดขึ้นสักประมาณในช่วงบ่าย

มีอดีตนักวิ่งทีมชาติ

เล่าเหตุการณ์ซะหน่อยแล้วกันนะครับ

ในช่วงแยกอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาธ

ขับเลนขวาแต่ว่ามีรถบรรทุกนะครับ

ทำให้ชนกับรถบัสของนักกีฬา
คือถนนเนี่ยเวลากลับรถเขากลับกันตรงเกาะกลางถนนไง

ไม่มีใครคาดคิดแล้วก็เป็นเหตุให้
พันเอกหญิงศาสิธรรัตนราศีนะครับ

และปัจจุบันก็เป็นเจ้าหน้าที่ของสมาคมก็นั่งอยู่ข้างซ้ายคนขับ
คืออยู่ข้างหน้าสุดไงก็เสียชีวิตทันทีที่เกิดเหตุ
ขณะที่นักกรีธาที่เดินทางไปแข่งขันก็บาดเจ็บ เจ็ดถึงแปด คนนะครับ
รักษาตัวที่โรงพยาบาลในอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาธ
ซึ่งพลตำรวจตีสุภาวนัทอาริยมงคลหัวหน้าผู้ฝึกสอนกรีธาทีมชาติไทย
หลังจากทราบเรื่องค่ะก็เร่งเดินทางไปที่เกิดเหตุนะคะ
เบื้องต้นค่ะสมาคมกรีธาแห่งประเทศไทยก็เปิดเผยว่า
รู้สึกเสียใจต่อการเสียชีวิตของพันเอกหญิงสสิธร
เพราะว่าก็เป็นที่รักของนักกีฬาทุกคน
คือตอนนี้ทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
และทางสมาคมเองก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือเต็มที่
ขณะที่นักกีฬาที่อยู่ในคันเกิดเหตุ
ก็คือคันที่เกิดอุบัติเหตุก็ขอเดินทางกลับนะคะ
เพราะว่าทุกคนรู้สึกเสียขวัญกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนในรถบัสอีกหนึ่งคันคือไปรถบัสสองคัน
อีกหนึ่งคันก็ยังเดินทางไปแข่งขันกันตามโปรแกรมเดิมค่ะ
โดยพันเอกหญิงสาธิธรนะคะ

คว้าสามเหรียญทองในการแข่งขันซีเกมครั้งที่สิบสาม
ตอนนั้นก็แข่งที่กรุงเทพมหานครเป็นเจ้าภาพปี สองพันห้าร้อย
ก็คว้าเหรียญทองในการแข่งขันวิ่ง แปดร้อย เมตรหญิง
นำม้วนเดียวจบเกมนั้นคนเข้าไปดูที่สนามสุพัชลาศัยเต็มสนามด้วย
จากนี้ก็ได้เหรียญทองนะคะวิ่ง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรหญิง
แล้วก็เหรียญทองวิ่งผลัดสี่คูณสี่ร้อยเมตรหญิงนะคะ
ตอนนั้นก็มีเรวดีศรีเท้าแล้วก็วรภาตั้งจิตนุสรร่วมแข่งขันด้วย
ทำเวลาไป สาม นาที สามสิบเก้าจุดหนึ่งแปด วินาทีค่ะ
ก็น่าจะเป็นสุดยอดนักวิ่งระยะไกลในสมัยนั้นนะครับ

เรื่องพวกนี้ต้องฟังจากบรรดานักข่าวรุ่นพี่

แล้วก็รวมถึงคนนี้แหละครับที่เป็นอดีตนักกีฬา
จนเป็นผู้บริหารของสมาคมนะครับอยู่ในสายกับทางโค้ชแฝดเล็กนะครับ

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะคนเล็กค่ะสวัสดีครับ
พี่เล็กครับได้ยินโทรศัพท์จากพวกเราสองคนไหมครับ
อาจจะมีปัญหาเรื่องสัญญานิดหน่อยนะคะเดี๋ยวรอทีมงานติดต่อใหม่อีกที
ครับก็เดี๋ยวเราก็คงจะพูดคุยประเด็นนะครับเรื่องของกรีธาก็คือแน่นอนข่าวเราทราบอยู่แล้ว
ก็คงจะดูว่ารายการแข่งขันที่มีนักกีฬาเดินทางไปต่อดำเนินการแข่งขันต่อเนี่ยกระทบไหมกับคนที่ไม่ได้ไป
รวมถึงแนวทางการช่วยเหลือของสมาคมด้วยว่าจะ ช่วยเหลือ ยังไงบ้าง ใช่อันนี้สำคัญนะครับเพราะว่ามีการพูดอยู่แล้วนะครับ
ว่าจะมีการช่วยเหลือในเบื้องต้นแต่ว่าเดี๋ยวเราคุยกันละเอียดอีกทีนึงเดี๋ยวพักสักครู่นึงนะครับ
เดี๋ยวกลับมารอสายพร้อมเดี๋ยวเราเข้ารายการอีกครั้งหนึ่งครับ
ตอนนี้เราติดต่อนะครับโค้ดแฝดเล็กแล้วนะครับสวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สายมาแล้วพี่เล็กครับเดินทางไปถึงที่เหตุการณ์แล้วก็ตอนนี้ก็คงจะยุ่งอยู่พอสมควร
แต่ผมต้องถามนะครับว่าสมาคมกีธานั้นนโยบายในการช่วยเหลือหลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ

นโยบายหลังจากนี้ในการช่วยเหลือนะครับพี่สถิธรจะจะมีเรื่องราวยังไงต่อไปครับ

อ่าได้ยินตอนนี้ได้ยินแล้วครับเมื่อกี้ อ่า
ครับ จะมีนโยบายในการช่วยเหลือผู้เสียชีวิตยังไงบ้างครับ
คืออย่างนี้นะ การช่วยเหลือเนี่ยต่างๆต้องผ่านที่ประชุม ครับ ค่ะ

ยี่สิบสามนี้เรามีการประชุมกรรมการบริหารอยู่แล้วยี่สิบสามนะ ไอ้ยี่หกยี่หก

วันอังคารยี่สิบหกจะมีประชุมอยู่แล้ว อันนี้เป็นกรรมการเดิมที่มีประชุมอยู่ นะ ซึ่ง เอ่อ

ตามข่าวสารกันต่อแต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องนะครับคือ

แต่ว่าน้องที่เขาขอกลับมันมีผลต่อการคัดเลือกในสนามต่อไปหรือเปล่า

สรุปจะมีผลกับน้องไหมครับสำหรับสนามต่อไป
คือคืออย่างนี้ไอ้แต่ละ

มันมีทั้งตัวที่เราคัดเลือกมา
ไอ้ตรงนี้มันมี
ไม่มีอุบัติเหตุตรงเนี้ยคงไม่มีผลกระทบในในรอบต่อไป
อืมค่ะ
ก็ไม่มีผลกระทบ ค่ะ ครับ ค่ะ อ่างั้นเดี๋ยวเรากลับมาติดตามข่าวสารกันต่อนะครับ
หลังจากนี้ดีกว่าเพราะว่าสัญญาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีด้วยนะครับ
เดี๋ยวรบกวนพี่แฝดเล็กเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวมีโอกาสติดตามข่าวสารกันต่อนะครับ